ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะเริ่มต้นที่ข่าวคือเป็น headline สุดท้ายของข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะความคืบหน้ากรณีเทพบุตรโซโลตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าคนที่เป็นเจ้าของเพจนี้อยู่นะคะ
ถามว่าเพจเทพบุตรโซโลเนี่ยเขามีการตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร คือเขารับประกาศคนที่ไปทวงหนี้ คนที่ติด หนี้พนัน หนี้ ยาเสพติดนะคะ อืมอืม ใช่ค่ะ
คือสมมุติว่าฉันเป็นเจ้าของเพจ จ้างคุณบอกว่าคุณพร้อมไหม กล้า ไหม ไปทวงหนี้คนที่ติดหนี้ยาเสพติด ค่ะ กล้าไหมกล้าพอไหม อ่า
ไปทำร้ายร่างกายและมีการให้เรทด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนี้จะได้ห้าพัน
ทำหนักขึ้นจะได้หนึ่งหมื่นเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดตำรวจก็ยังคงเร่งไล่ล่าอยู่นะคะ
แล้วก็มีการเผยแพร่คลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปที่ก็ลักษณะคล้ายๆกันแหละค่ะ
กับกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นคือคลิปนี้นะคะ
ที่ขอนแก่นเนี่ยวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยถูกรุมทำร้ายร่างกายจนเขาเสียชีวิตนะคะ
ส่วน คลิปนี้เนี่ย ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตค่ะดู ดูเลย
สายบิดเลยหมอ สายบิด
ไปแล้ว ล็อกไว้ ล็อกไว้ จับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม วัยรุ่นสักประมาณ สามถึงสี่ คน
คาดว่าก็น่าจะเป็นคนที่ไปรับจ้างทำงานให้กับเทพบุตรโลโซ
มาทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่งทั้งเตะทั้งต่อยลงไปอยู่กับพื้นแบบนี้นะคะ
คือก็พยายามถามว่าเป็นคนที่ไหน
คนที่ถูกกระทำก็บอกว่าเป็นเด็กบ้านโคก
วัยรุ่นถามต่อนะว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย
เนี่ยคุณผู้ชมคนที่โดนกระทำเขาบอกว่าจ่าย
สุดท้ายก็คือโดนตบหน้า
คนที่ถูกกระทำเขาก็พยายามที่จะยกมือไหว้นะคะ
แต่ก็ไม่วายค่ะถูกตบไปที่หน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ
พอคลิปนี้ถูกโพสต์ในโลกออนไลน์
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
โดยเฉพาะเรื่องของการแจ้งเบาะแสว่า
กลุ่มคนเหล่านี้จริงแล้วก็มีอยู่ทั่วทุกประเทศ

ขอให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวมาให้หมด
เพราะถือว่าเป็นภัยอันตรายต่อสังคมนะคะ
นอกจากนี้เทพบุตรโลโซ

เทพบุตรโซโลนะคะบอกว่า ยังคงโพสต์
รับสมัครคนที่จะไปทำร้ายลูกค้าที่ติดหนี้
ยาเสพติดแล้วก็เบี้ยวหนี้
พร้อมกับให้นำภาพลูกค้าที่ไม่จ่ายเงินค่ายา
คือมีการตั้งค่าหัวในการตามทวงหนี้ค่ายาเสพติด
เช่นทำร้ายร่างกาย สามถึงห้าพัน บาท

หากทำร้ายจนถึงเสียชีวิต
ก็จะได้ค่าจ้าง สองถึงสามหมื่น บาท
และหากไม่พบก็ให้ทำร้ายญาติหรือเผาบ้านอีกด้วย
เมื่อสักครู่นี้เห็นในเฟซบุ๊กนะคะเนื้อหาบอกว่า
ขอเร่งด่วนทีมงานตัดนิ้วหนึ่งนิ้ว
คือตามหาคนที่จะไปตัดนิ้วคนอื่นได้หนึ่งนิ้วคุณ

ช่วยตามล่าหน่อยว่าไอ้เจ้าเทพบุตรโซโลเนี่ยเป็นใครนะคะ
คดีที่มีกลุ่มคนร้ายที่รับจ้างทวงหนี้ยาเสพติด

แล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นคลิปออกมา
ก็คือไปรุมทำร้ายวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปี

จนเสียชีวิตคาสนามฟุตบอลโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ล่าสุดเนี่ยพันธุ์ตำรวจโทประเสริฐตุ้มชิม
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทร

คดีนี้ตำรวจให้ความสำคัญแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
การสืบสวนสอบสวนได้มีชุดสืบสวนจากตำรวจภูทรภาคสี่
และชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเข้ามาร่วมคลี่คลายคดีนี้

ขณะนี้ได้ลงพื้นที่เร่งติดตามจับกลุ่มผู้บงการรายนี้
ได้หลักฐานเพิ่มเติมมาแล้วนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่อสื่อมวลชนได้
เพื่อให้ตำรวจได้ทำงานกันอย่างเต็มที่
ส่วนญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตหลายคน
ก็ตอนนี้ยังคงอยู่ในอาการเสียใจนะคะ
แล้วก็ต้องการให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่ม
คนที่บงการฆ่าให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะหากว่ายังจับไม่ได้ก็จะไปก่อเหตุไปทำร้ายคนอื่นอีก
ญาติบางคนก็ติดใจสงสัยนะคะ
ว่าตำรวจจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
แต่ครอบครัวขอไปดูหน้าก็ไม่ให้ดูค่ะ
เพราะอยากรู้ว่าใช่คนร้ายที่ทำร้ายหรือไม่อย่างไร
อยากให้ตำรวจใส่ใจทางญาติของน้องเรสด้วย
ว่าเขาเชื่อว่ามีผู้ต้องหามีมากถึงเก้าคนไม่ใช่แค่หกคน
คือก่อนหน้านี้จับกลุ่มได้แล้วหกคน
ญาติขอไปดูหน้าว่าหกคนนี้เป็นใครอย่างไรใช่ไหม
ปรากฏว่าตำรวจไม่ให้ดูทีนี้เขาก็เลยตั้งคำถามว่า
เอ๊ะทำไมเหตุผลอะไรที่ตำรวจไม่ให้ดูนะคะ
แล้วเขาบอกว่าจริงแล้วไม่ใช่หกคนเท่านั้นนะ
คนที่ไปก่อเหตุทำร้ายน้องเรสแล้วก็เสียชีวิต
มีด้วยกันทั้งหมดเก้าคนด้วยกันนะคะ
ไม่มีการพามาขอโทษหรือว่าไม่ให้เขาขอโทษผ่าน

ก็ ไม่บอกอะไร หลายอย่างแบบไม่ค่อยบอกอะไรครับทางตำรวจ
เป็นความลับต่อรูปคดี รูปเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
บางทีบอกแค่บางอย่างมันก็ไม่น่าจะเสียบอก
อย่างผมไปหาไปดูหน้าผู้ต้องหาก็ไม่ได้คือจะเสียรูปคดี
คือผมไปดูหน้าผู้ต้องหาเฉยๆจะเสียรูปคดีตรงไหน

คำถามจากญาติของน้องเรสก็คือ
ผมอยากไปดูหน้าคนร้ายที่ฆ่าน้องเรส
มันจะเสียรูปคดีตรงไหนทำไมถึงดูไม่ได้นะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้อง
ได้มีการจัดพิธีชาปนกิจศพเรสบ้านตูม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่วัดป่ามิ่งเมือง
ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
สำหรับคดีนี้ก็ได้แต่ภาวนานะ
อยากให้ตำรวจภูทรบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น
ทำคดีนี้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ตำรวจส่วนกลางด้วยนะ
ต้องไปตามหาคนวงการแล้วใครเป็นเจ้าของเพจนี้
ใครคือพ่อเทพบุตรคนนี้ เออ
เทพบุตรโซโลนะคะเดี๋ยวเราคงได้เห็นโฉมหน้ากันนะคะ